อันนี้ในผับกระเจิงไม่ใช่ชื่อผับเขานะแต่คนในผับเนี่ยกระเจิงเลย
เพราะวัยรุ่นตีกันฟาดฟันกันนะคุณฮะ
ข้าวของเนี่ยเอามาฟาดกันใหญ่เลยคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์กันนะครับ
โอ๊ยอะไรเนี่ย

โอ๊ยอะไรเนี่ยคน
กระเจิงกันหมดเลยนะฮะเพราะกลัวโดนลูกหลงไอ้คุณ
ส่วนนั้นก็ตีกันกระเจิงเข้าของกระจัดกระจาย

เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามรายนะฮะ

ผับแห่งหนึ่งในพื้นที่ชัยภูมิ

ผู้บาดเจ็บทั้งสามรายออกจากโรงพยาบาลแล้ว
เข้าแจ้งความที่โรงพักเมืองชายภูมิ
ดำเนินคดีกับฝ่ายตรงข้าม
ทีมข่าวสอบถามผ่านทางโทรศัพท์นะฮะ
กับผู้บาดเจ็บก็คือนายธวัชชัยสงวนนามสกุลแล้วกัน

หนึ่งในผู้บาดเจ็บที่เข้ามาแจ้งความ
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนวานนี้
ผมน้องชายและเพื่อนก็มาเที่ยวสารบันเทิงแห่งนี้แหละ
นั่งโต๊ะอยู่ตรงโซนกลางแถวนั้นเลยครับ

น้องชายผมก็แค่หันไปชนแก้วกับหญิงสาวของกลุ่มเพื่อนด้วยนะคุณนะ
ไม่ใช่คนไม่รู้จักเลยรู้จักกันอยู่บ้าง

แต่ปรากฏว่ามีกลุ่มชายชะกันนับสิบเลย
เอาขวดมาตีที่ด้านหลังน้องชายทันทีครับ
ผมเป็นพี่นะผมก็เข้าไปช่วย
แล้วก็ถูกรุมทำร้ายตามคลิปนะฮะ
จนเกิดเหตุการณ์ชุลมุนและพวกผมก็ได้รับบาดเจ็บ
พวกผมยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
แล้วแล้วแล้วที่ใครเอาเก้าอี้ฟาด
เป็นของเราหรือของเขาครับ นะฮะนี่หวงหญิงแหละนะ
แต่จริงโต๊ะนี้กับผู้หญิงเหล่านั้น

ตำรวจสพเมืองชายภูมิได้ให้ผู้บาดเจ็บทั้งสามคนลงบันทึกประจำวันนะฮะ

ประสานชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสกล้องวงจรปิดในสถานบันเทิงแห่งนี้ด้วย
แล้วก็ต้องไปกำกับดูแลสถานบันเทิงนะ
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันอีก